ส่วนเรื่องต่อไปก็ต้องบอกว่าผลงานละครแต่ละช่องแต่ละค่ายตอนนี้การแข่งขันมันสูงมากจริง
แล้วพอประจวบกับมีกระแสข่าวของแมทพิรณีออกมา
ก็เลยทำให้เกิดกระแสที่บอกว่าเรตติ้งของละครเรื่องที่แมทแสดงเนี่ยมันดิ่งลงเหว
ก็เลยถูกไม้มั่นปั้นมือเอาไว้เนี่ยแหละว่ามาริโอเนี่ยจะมากู้เรตติ้งของช่องให้ได้หรือเปล่า
งานนี้มาริโอบอกสบายใจมากนะ
เขาบอกถ้าได้เล่นจริงนะสงสัยแฟนเนี่ยเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะคุณค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับผมแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับ
ตัวเองโอ้ไม่ได้คาดหวังเพราะกลัวว่าถ้าแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดเดี๋ยวเราจะเครียดอะไรอย่างนี้ครับก็เลย
แต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วครับ
แต่ก็เห็นในคอมเมนต์ไอจีเฉยครับ

อยู่แล้วครับพี่ซันนี่เขาเป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่งด้วยครับ

คือต้องเล่าก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเขาพูดถึงว่า
อยากจะให้ซันนี่กับมาริโอมาเล่นละครเล่นหนังด้วยกัน
แล้วนางเอกเนี่ยเป็นปามี่
แล้วมีน้องนางเอกคือเป็นน้องทอย
อะไรอย่างนี้คือเป็นสายติสหมดเลยอะ

แล้วก็เหมือนแบบว่าซันนี่กับมาริโอจะต้องแย่งกันจีบปามี่
โดยมีน้องชายของนางเอกคือน้องทอยอะไรอย่างนี้คุณ
ดิฉันว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ฮาปนงงไปในตัว

เออก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าจะมีผลงานเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
กับท่านไหนที่อาจจะสนใจอะไรแบบนี้
เดี๋ยวรอดูนะคะสำหรับผลงานของมาริโอกับซันนี่จะมีจริงหรือเปล่า